ส่วนเหตุการณ์บ้านเรานะคะถึงแม้ว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังต้องดูแลเยียวยานะคะคนที่ประสบเหตุนี่คือชุมชนบ่อนไก่
แล้วก็ระหว่างที่เยียวยากันเนี่ยนะคะก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมา
ถึงหัวประปาที่ใช้สำหรับดับเพลิงนะคะว่ามีแต่ว่าใช้ไม่ได้
เพราะว่ามีการไปโบกปูนทับก็ปรากฏว่าวันนี้ก็เรียกว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ปรากฏว่าเป็นหัวดับเพลิงเก่านะคะอันใหม่เนี่ยอยู่ใกล้ใกล้กัน
แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ
เมื่อเช้านี้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทมนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยที่ศูนย์เยาวชนบ่อนไก่
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกปรับเป็นที่พักพิงชั่วคราวนะคะ
ผู้ว่าชัดชาติบอกว่าตอนนี้ต้องเร่งหาเสื้อผ้าเด็กค่ะ
ชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียน

รวมถึงที่อาบน้ำให้กับประชาชนด้วยนะคะ
เพราะว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกนานในการฟื้นฟู
แล้วก็ต้องหาที่อยู่อาศัยราคาประหยัด
ให้เช่าอยู่ในระยะยาวได้ด้วยนะคะ

วันนี้ก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ

แล้วก็ไปตรวจสอบบ้านต้นเพลิงด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุ
ว่าครั้งนี้เนี่ยไฟไหม้เกิดจากอะไรนะคะ

พยานที่อาศัยอยู่ในบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นประกายไฟจากสายไฟที่พาดอยู่บนบ้าน

ตอนนั้นเขานอนอยู่บนบ้านชั้นสอง
รู้สึกตกใจก็รีบลุกตะโกนว่าไฟไหม้

แต่ว่าทรัพย์สินต่างก็เสียหายนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าสายไฟในชุมชน
มีความเก่าชำรุดแล้วก็พันกันระโยงระยางค่ะ
นี่คือสภาพหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้นะคะ

หลายหน่วยงานตอนนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะ
ส่งทานน้ำใจไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะ
เอาสิ่งของถุงยางชีพเข้าสารเครื่องดื่มที่นอน
มอบให้กับผู้ประสบภัยเนี่ยค่ะ
นายวีรชัยรื่นพกาอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเป็นประธานชุมชนพัฒนาบ่อนไก่บอกว่า
เหตุการณ์นี้นะคะมีชาวบ้านได้รับผลกระทบ
บ้านเรือนเสียหายไป สี่สิบ หลังคาเรือน
คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกชาวบ้านทุกข์ใจกันมาก
แต่พอเห็นผู้ว่าชัดชาติลงพื้นที่ดูแลทั้งเช้าและเย็น
แล้วก็หน่วยงานต่างเข้ามาช่วยเหลือกัน
ก็รู้สึกอุ่นใจที่ว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ถูกทอดทิ้งค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วจากเมื่อก่อนแรกเมื่อวานนี้
การที่เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
บางคนก็เหลือแต่แค่เสื้อผ้ามาชุดเดียวเองนะครับ
บางคนก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ตรงนั้นเนี่ย ในเรื่องของจิตใจ นะครับ
มันก็ธรรมดานะครับที่เราสูญเสียตรงนั้น
ณตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่เห็น
ห้างร้านหรือพี่น้องต่างหรือหน่วยงานต่าง

ชาวบ้านก็ปรับในเรื่องของการวิตกกังวลอะไรลงไปเยอะ

ที่เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
หัวประปาสีแดงที่อยู่ในชุมชนบ่อนไก่
แล้วเขาบอกใช้การไม่ได้ถูกเจ้าของบ้านโบกปูนทับ
วันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่า
เป็นหัวประปาเก่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วค่ะครับ
อยู่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีชุมชนบ่อนไก่ซะอีกนะคะ
แล้วตอนนี้คือไม่ได้ใช้การแล้ว
มีหัวปลาปลาอันใหม่อยู่ใกล้กัน
แล้ววันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ใช้หัวใหม่นี่แหละค่ะ
ต่อสายยางฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ค่ะ
อันนี้คือจะสังเกตได้ว่ามีน้ำไหลมานะครับ
ก็ใช้ได้นะครับปกติดีนะครับ

สรุปคือใช้ได้ทุกหัวนะครับวันที่เกิดเหตุ
จะสังเกตได้ว่ามีน้ำไหลออกมานะครับ
ว่าคือจริงๆแล้วใช้หัวนี้นะฮะ อันนี้อันนี้จะเป็นภาพรวมทั้งหมด มีคลิปไหมพี่ มีคลิปเพิ่มเติมไหมพี่หรือยังไง ค่ะ

ที่อยู่ใกล้กับหัวปลาปลาอันเดิม
ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะคะบอก

มันก็เลยทำให้การดับเพลิงเมื่อวานนี้

แต่ปรากฏว่า พอไปตรวจสอบ

กว่าปีแล้วเป็นหัวเก่าแล้วเขาทำหัวใหม่ขึ้นมา

เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็จบไปนะคะ
ที่มีการไปพูดว่ามีการไปโบกปูนทับ

ก็สรุปว่าจริงมันไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วค่ะ
นะคะนี่ค่ะ
ขณะที่คลิปคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านถ่ายได้จากมุมสูง
ในพื้นที่ใกล้เคียงชุมชนบ่อนไก่ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีควันไฟนะคะ
มีทั้งกลุ่มควันแล้วก็มีไฟกำลังลุกไหม้บ้านหลังนึง

จะเป็นบ้านต้นเพลิง นะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราจากคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไปสำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุควันแล้วก็ไฟตรงนี้ค่ะ ครับ

ถ่ายเห็นบ้านที่คาดว่าจะเป็นบ้านต้นเพลิง

ทำให้เห็นว่ามีเพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่

มันจะมีประกายไฟตรงสายไฟที่ระโยงระยาง

แล้วหลังจากนั้นไฟก็ลุกลามไปยังบ้านอื่นอย่างรวดเร็วค่ะ
ก็คาดกันว่าเนี่ยค่ะจะเป็นบ้านต้นเพลิงที่ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มันมาจากสายไฟที่มันมีประกายไฟขึ้นมา

เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ
ที่มีการตรวจสอบถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ